ครับ ราชบุรีเมื่อวานนี้วุ่นกันทั้งจังหวัด เพราะมีผู้ป่วยที่ติดโควิด สิบเก้า
ขี่มอเตอร์ไซค์หนีออกจากโรงพยาบาล แล้วเขาจะไปเจอใครบ้าง ไม่ได้นะคะ
ทีนี้นะฮะเหตุเกิดประมาณบ่ายของเมื่อวานนี้ครับ
คุณผู้ชมครับเนี่ยฮะนายประสงค์ตินบนะครับ
กำนันตำบลท่าชุมพล อำเภอโพธารามประกาศเลย
เอาทุกหน่วยงานช่วยกันติดตามหน่อยติดตามตัวนายอนุสรนะฮะ
ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็หนีการรักษาตัวไปจากโรงพยาบาลโพธาราม
คุณผู้ชมดูไว้ด้วยนะว่าเมื่อวานนี้เนี่ย
ท่านมีโอกาสได้ไปอยู่ใกล้ชิดท่านผู้ป่วยคนนี้หรือเปล่า
คือเขาหนีออกไปตอนที่จะไปเอาเสื้อผ้าที่บ้านออกจากโรงพยาบาลไปแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย
เจ้าหน้าที่จึงรีบออกตามหากันวุ่นเลยครับเพราะว่าเกรงว่าเดี๋ยวจะไปแพร่เชื้อให้กับใครที่อยู่ใกล้เขา
ปูพรมค้นหาทั้งตามบ้านร้านค้าและสถานที่ชุมชนนะที่คาดว่าผู้ป่วยเขาจะไปหลบซ่อนตัวอยู่
ใช้เวลาหาอยู่นานหลายชั่วโมงครับคุณผู้ชมนี่คือภาพที่เขากระจายกำลังกันค้นหานะฮะ
กระทั่งหกโมงเย็นครับได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลโพธารามบอกว่า
สาเหตุคุณผู้ชมอยากรู้ไหมครับว่าเขาหนีทำไมเนี่ยฮะท่านนี้ฮะ
เจ้าหน้าที่ช่วยกันโทรเกลี้ยกล่อมนะพยายามอธิบายถึงความจำเป็นที่คุณจะต้องรักษาตัวนะ
เพื่อให้เชื้อมันหมดจากตัวคุณหายสนิทก่อน

ขี่รถกลับมาจากโรงพยาบาล

เจ้าหน้าที่เนี่ยฮะรถแบบว่าทำขึ้นมาอย่างพิเศษเลย

กันการแพร่เชื้อแล้วส่งขึ้นตึกรักษาไป
คือผู้ป่วยรายนี้หนีออกจากโรงพยาบาลมาแล้วถึงสองครั้งนะครับ
สาเหตุเนื่องจากอยู่โรงพยาบาลนานเครียดอะนะฮะ

ท่านผู้ว่าโอ้โหกำชับเลยเพราะว่าหนีสองครั้งแล้ว
ท่านผู้ว่ากำชับเลยเจ้าหน้าที่จากนี้เนี่ย
ต้องเฝ้าดูแลผู้ป่วยทุกคนอย่างใกล้ชิดนะ
และต้องคอยพูดปลอบประโลมให้กำลังใจเขา

ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นซ้ำขึ้นมาอีกนะฮะ